วันนี้มีเรื่องสำคัญคุณผู้ชมต้องจับตาไปเลย
จับตาไปที่ทำการพักประชาชาติ
วันนี้แปดพักการเมืองเขาจะไปคุยกันนะครับ
คือถ้าไปบอกว่าเรื่องรัฐมนตรีมีคุยไหมโผล่คอลโม
เลือกประธานสภามีไหมถ้าบอกว่าไม่มีคนไม่เชื่อหรอก
คนไม่เชื่อหรอกคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
เมื่อวานนี้เขาประชุมภายในกันก่อน
ประชุมภายในกับคนในพักโดยเฉพาะประเด็นร้อน
ก็คือเรื่องตำแหน่งประธานสภานะครับที่ช่วงชิงกันระหว่าง
พักเพื่อไทยและก้าวไกลหลังจากมีการวิพากษ์วิจารณ์
และแสดงความคิดเห็นผ่านสังคมออนไลน์กันอย่างกว้างขวาง
วันนี้แปดพักที่จะจัดตั้งรัฐบาลกันนะนะ
จะคุยกันเรื่องนี้อย่างจริงจังอีกครั้ง
โดยจะไปคุยที่พักประชาชาตินะครับ

ใช่สงประพาแถบนั้นนะคะ
ส่วนโผล่ล่ะโผล่คอลโลมอล่ะ
เขาบอกว่ามีสูตรออกมาจะเป็นอะไรนะ
สสสิบสี่บวกหนึ่งของพรรคก้าวไกล
ซึ่งงานนี้ก็ผู้ว่ากรทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ไปด้วย

คุณพิธาระบุว่ายังไม่ได้คิดไปไกลถึงเรื่องของโผล่คอลโม
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยต้องนำปัญหาประชาชนเป็นตัวตั้งก่อน
ช่วงนี้เดินสายคุยกับหลายส่วนงาน
เพื่อจะไปวางแนวทางแก้ปัญหาให้กับประชาชน
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของประชาชน
ค่าน้ำมันค่าไฟและปัญหาที่ต้องแก้ไขต่างครับ

อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราเอาปัญหามาเป็นตัวตั้ง
แล้วก็อย่างที่บอกอย่างภัยแล้งเนี่ยต้องต้องใช้ตั้งห้าหกกระทรวง

นี่แหละคุณผู้ชมทีนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ
วันนี้บ่ายสองโมงครึ่งใช่ไหมที่เขาจะมีการประชุมกัน
แล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะบรรยากาศที่พักที่เขาจะมีการประชุมกัน

เตรียมกางเต็นต์ตั้งเต็นต์รอแล้วที่พักประชาชาติเนี่ยนะคะ
บรรยากาศที่พักนี้เป็นยังไงกันบ้าง
นักข่าวของเราก็พาไปดูที่ห้องประชุม
อยู่ชั้นสองของสำนักงานพรรคประชาชาติค่ะ
อยู่ที่ถนนสงประพาซอยสามสิบนะคะเขตดอนเมือง
ตรงนี้นี่แหละจะใช้เป็นห้องประชุมของตัวแทนแปดพรรคร่วมรัฐบาล

ก้าวไกลเพื่อไทย
ขอใช้สถานที่ที่พักประชาชาติ
ในฐานะที่พักประชาชาติเป็นเหมือนกับเป็นคนกลาง
เป็นสถานที่ก็ขอใช้เพื่อเป็นสถานที่หารืออย่างเป็นทางการครั้งแรก

ส่งผู้แทนเข้าหารือเนี่ยพรรคละสี่คน
ส่วนพักเล็กก็ให้ส่งพักละสองคนนะคะ

ว่าแต่ละพรรคเนี่ยจะมีใครมาบ้างเอาอย่างก้าวไกลก่อน
แน่นอนคุณพิธาหัวหน้าพักต้องมา
เลขาพักคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีคุณพิจารณ์
ชาวพัฒนวงศ์แล้วก็คุณสิริกัญญาตันสกุล
มาเป็นตัวแทนด้วยอันนี้ของก้าวไกล
ส่วนฝั่งเพื่อไทยครับมีนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักครับ
มีคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาพัก
รวมไปถึงนายแพทย์พรหมมินและคุณภูมิธรรมเวชยชัยด้วย
พรรคประชาชาติซึ่งเป็นเจ้าบ้านนะ
ก็จะมีคุณวันมุธมัธนอมธาครับหัวหน้าพัก
มีเลขาธิการพักก็มาแล้วก็สมาชิกพักอีกสองคน

มีนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี

และคุณสุพันธ์มงคลสุธีรองหัวหน้าพรรคครับ
นี่แล้วก็พักเล็กนะคะเสรีรวมไทย

พักพลังสังคมใหม่ก็ส่งตัวแทนมาพักละสองคน

คือเขาระบุเอาไว้เลย สองจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือเรื่องความคืบหน้า
การจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เรื่องของการทำนโยบายบริหารประเทศ
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งคือการมอบหมายภารกิจให้คณะทำงาน
ส่วนเรื่องของสูตร สัดส่วนเมื่อกี้เห็นพี่เบิร์ตพูดแวบ
บรวมถึงเรื่องเก้าอี้คณะรัฐมนตรีด้วย
สัดส่วน แปดจุดหก สสต่อหนึ่งรัฐมนตรีที่เขาหารือกันไว้
อันนี้ยังไม่เป็นที่ยุตินะแต่เห็นบอกว่าอะก้าวไกลก้าวไกล
ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรแบบนี้เนี่ยก้าวไกล สิบสี่บวกหนึ่ง
บวกหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างล่ะ
มีนายก มีรัฐมนตรีกลาโหม มีมหาดไทย มีคลัง
พรรคเพื่อไทย สิบสี่ เก้าอี้อะก็จะมีกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงคมนาคมกระทรวงการต่างประเทศ
ส่วนประชาชาติเนี่ยกระทรวงยุติธรรมไทยสร้างไทยหนึ่งเก้าอี้
ก็คือเป็นรัฐมนตรีช่วยพักเล็กเอาอย่างเสรีรวมไทยเผื่อไทยรวมพลังเป็นธรรม
พลังสังคมใหม่ต้องคุยกันในวันนี้นะว่าจะได้เก้าอี้กระทรวงไหนบ้างนะคะ
ครับ ไทยรัฐทีวีเนี่ยเราก็รายงานข่าวอย่างสมดุล
ค่ะ ใช่ เมื่อกี้เราฟังคุณพิธาไปแล้ว

ก็ไปถามเรื่องการเมืองครับว่าท่านจะมีส้มหล่นหรือเปล่า
ส้มหล่นทางการเมืองหรือเปล่าท่านรออยู่หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวได้ฟังท่านท่านตอบนะว่าตอบยังไง
เห็นว่ามีเสียงอย่างนี้ด้วยนะ
เหรอ เออไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลครับ

นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงสถานการณ์การเมืองว่าขอให้ช่วยกัน

ฟังต่างประเทศบ้างจะได้รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนต้องแก้อย่างไร ครับ
แล้ว ถามว่า แต่การเมืองที่วุ่นๆในขณะนี้เนี่ยรัฐบาลก็อยู่ในในกรอบของงาน ของนโยบายรัฐ
ผัวพันมาถึงนายกโดยพยายามจะโยงว่ากำลังรอส้มหล่นอยู่หรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ก็เลยถามว่าส้มหล่น ส้มที่ไหนส้มที่ไหนหล่นก็ในอย่างที่

นักข่าวก็ถามอีกว่าเป็นส้มหล่นทางการเมืองไงท่าน
ตอบยังไงลองฟังดูหน่อยฮะ ใหม่ ยุคใหม่
ที่ไหนหล่น หล่นเรื่องอะไรอะ โอ้ย เอ้ยมาพูดการเมืองกับผม ผมไม่รู้จะตอบว่าไงอะนะผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ย ผมก็ ในทางการเมืองอะค่ะ
ทำหน้าที่ของผมให้ ให้เรียบร้อยแค่นั้น นะ ก็พร้อมส่งมอบใครเป็นก็เป็นไปดิ ไอ้ไอ้ที่ว่า

ตอบอะไรทั้งสิ้นนะ ทุกอย่างมันก็เป็นเป็น เขาเรียกอะไรมันไปตามกฎกติกากฎเกณฑ์อะไรเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่ากันไปดิ ใช่ไหม ว่ากันไป แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นมา

ท่าไม่ได้หรอกนะไม่มีท่า

ท่าโดดของมันก็มีท่าตรงนี้ท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่

นี่แหละวาทศิลป์ที่เราคุ้นเคยกัน

ลือกันถึงท่านที่ว่านะครับ

คนนี้จะถูกเชิญมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่
มันมาจากตรงนี้เขาบอกโอ๊ยตอนนี้ท่านนั่งรออยู่แล้ว
ถ้าดิวรับอะไรสำเร็จมันอาจจะพลิกไปพลิกมา
เขย่ากันไปเขย่ากันมาแล้วคนนี้จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ดิวรับนะดิวรับดิวรับดิวไม่ชู้
ไม่รู้ว่าใช่ดิวลับแบบที่เขาดิวเลิฟดิวอะไรกันหรือเปล่านะ

ไม่ใช่ครับ อันนี้พิรุษนะฮะไม่ใช่พิธาครับ

รถอะไรติดติ๊กเกอร์อะไรนะ ขับไม่เร็ว ขับไม่เร็วแต่เอวไว โอ้ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ที่หลังดูให้ดีก่อน ค่ะ ก็เห็นเขา

ส่งมาเลยว่านั่งดูข่าวไปเนี่ยคุณดอมหน้าเหมือน
คุณพิธาจริง ๆ นะคะ เออ โอ้โห
เลยเจอไอ้พิรุธเข้าไป ไม่ใช่อะไรกลัวคนที่บ้านเห็น เอาคลิปเสร็จแล้วลบเนี่ย คุณผู้ชมว่าเหมือนไหม ดูดูดูดู เออ เออ อ่า นะครับ เออเหมือน
น้ำแข็งนะผู้หญิงอะ น้ำแข็งแหละทั้งสองอันอะ อ้าวอ้าวอันนี้ก็ให้มาดูขำๆไปเพราะว่าคนก็บอกกันเหมือนเหมือนเหลือเกินในน้องผมรูปหล่อมัน
แสนกว่าวิวแล้วนะคะ ช่วยกันดันช่วยกันปั่นหน่อยค่ะสุดยอดอะ ผมเปิด

นะครับก็ยังไงดอมปั่นไม่ขึ้นก็ช่วยกันปั่นหน่อย